เหตุฆ่ากันตายนะฮะโหดร้ายมากเลยคุณ
ญาติของผู้ตายถามว่าคนร้ายจิตใจทำด้วยอะไรนะครับ
เพราะว่าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนั่งหันหลังอยู่ที่ร้านของเธอ
ปรากฏว่าคนร้ายอ้อมมาข้างหลังโดยที่แม่ค้าไม่รู้ตัวเลยนะคุณนะ
เอามีดแทงหลังแม่ค้าเอามีดเล่มเดียวกันปาดคอแม่ค้า
จนล้มฟุบเสียชีวิตอยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยคุณ เนี่ยแล้วก็คราบเลือดอยู่แบบนี้
นี่นะฮะทางญาติทางครอบครัวทางลูกชายเสียใจอย่างมากนะครับ
ทำไมถึงโหดร้ายทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้
เพราะว่าโจรคุณจะมาชิงทรัพย์ชิงสร้อยหนักสามสลึงของแม่

เป็นเหตุฆ่าชิงทรัพย์นี้เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายสองร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ในตำบลแม่นาวางที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่

ชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์ที่โหโหดที่โหโหดร้าย

แล้วก็เข้ามาตรวจสอบพบกองเลือดอยู่บริเวณหลังเตาก๋วยเตี๋ยว
ที่ถูกแทงและถูกปาดคอเลือดอาบตรงนี้นะฮะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว

เพราะว่านางวันเพ็ญเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
จากการสอบถามนายสำรานทวีพันธ์ผู้ใหญ่บ้านห้วยม่วง
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นผู้ใหญ่เองก็กำลังพักผ่อนอยู่ภายในบ้าน
มีชาวบ้านวิ่งหน้าตาตื่นมาบอกเลย

เห็นป้าวันเพ็ญล้มฟุบ

เป็นลม คิดว่าเป็นลมและอาจจะหัวฟาด
หรือว่าไปกระแทกอะไรจนหัวแตกแล้วก็เลือดไหล
ชาวบ้านไม่คิดเลยว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่โจรมาชิงทองแล้วก็ฆ่าคุณป้าวันเพ็ญนะฮะ
ผู้เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งก็เห็นเหตุการณ์นะคุณนะ
บอกว่ามีชายคนหนึ่งใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวนุ่งเกงขาสั้นสีดำ
เข้ามาจอดที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณป้าวันเพ็ญ

แต่ทีนี้ฮะฉวยจังหวะที่คุณป้าวันเพ็ญนั่งหันหลัง
คนร้ายชายรายนี้ใช้มีดปลายแหลมที่วางไว้ใกล้กัน
คือวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์ของคุณป้าเองแหละฮะ

แล้วก็เอามีดนั้นมาปาดคอคุณป้า

จังหวะนั้นนะฮะก็ชิงสร้อยคอทองคำหนักสามสลึงจากคอคุณป้าไป
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพแม่อายเจ้าของท้องที่นะฮะ

ใช่ค่ะผู้ก่อเหตุคือนายชิงยิงแช่จางอายุสามสิบห้าปีนะคะ

แล้วคนก่อเหตุเนี่ยนะเขาเคยเป็นเด็กล้างรถร้านคาแคร์อยู่แถวตลาดทรัพย์สว่าง
ตอนนี้ค่ะตำรวจก็เลยต้องคุมตัวผู้ก่อเหตุนายชิงยิงเนี่ยนะ
ไปหามีดที่เป็นอาวุธในการก่อเหตุด้วยนะคะ
แล้วศพของนางวันเพ็ญครอบครัวตอนนี้ค่ะ
ก็ตั้งสวดพระพิธรรมศพที่บ้าน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ลูกชายของป้าวันเพ็ญบอกว่า
รวมถึงชาวบ้านที่มาร่วมงานบอกนะบอกว่าอย่าตกใจ

ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนร้ายต้องทำกันขนาดนี้
คือเอาทองไปแล้วก็น่าจะพอไหม
ไม่น่าจะต้องปาดคอไม่น่าจะต้องทำกับคนแก่แบบนี้
คือทางญาติแล้วก็ทางชาวบ้านบอกว่าโอ้โหถ้ามาชิงทอง
แค่เอามีดขู่คุณป้าวันเพ็ญก็คงไม่สู้แล้วล่ะ

แล้วก็เอาทองไปเอาทรัพย์สินไปนะฮะ
ทำไมถึงต้องมาเอาชีวิตกันขนาดนี้นะฮะ
ค่ะเอาฟังเสียงลูกชายหน่อยนะคะ

ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับตัวผมและ ทุกคนครับ
ไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
คดีนี้มันมันยังไงครับมันโหดเยี่ยมมากครับ
ผมอยากให้ตำรวจดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ
เลยได้เป็นเยี่ยงอย่าง ทำร้าย คุณแม่ของผมครับ